ส่วนเรื่องของการตกปลานะครับชอบตกปลากันไหม
คุณสุภโชคไม่ชอบนะ อ่าแต่ ว่าคนที่ตกปลาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาไม่อยากจะเจอกับตัวเลยคือ ไม่เหมือนกัน ค่ะ
เบ็ดเนี่ยมันเกี่ยวเข้าไม่ว่าส่วนไหนของร่างกายครับเพราะเบ็ดเนี่ยมันเป็นเหล็กโค้งแบบนี้ใช่ไหม
แต่ตรงปลายนี้มันจะมีเงี่ยงอยู่ดูนะว่าเงี่ยงติดที่ส่วนไหนของผู้หญิงคนนี้
ติดตรงนี้ครับ ติดที่เหงือกเลยปุ้ยติดที่เหงือกเลยคุณสุประโชคเฮ้ยมันไปติดตรงนั้นได้ไงอะค่ะ
หวัดเสียว กู้ภัยนครศรีธรรมราชนะครับค่อยๆใช้กรรไกรตัดเล็บนะโอ้โห
คือตัดไอ้เงี่ยงเบ็ดก่อนนะฮะตัดเงี่ยงเบ็ดก่อนเพื่อจะเอาเบ็ดออกจากปากของนางสาวนกน้อยรินทรักษ์อายุห้าสิบปีนะครับ
เพราะว่าตะขอเบ็ดเนี่ยมันเป็นตะขอเบ็ดขนาดใหญ่
ปลายตะขอเบ็ดเนี่ยคุณผู้ชมครับไอ้เงี่ยงเนี่ยนะมันทั้งคมทั้งแหลม
มันไว้จิ้มปากปลาไม่ให้ดิ้นหลุดหายไปได้

ก็สามารถดึงตะขอเบ็ดออกจากเหงือกได้สำเร็จ

พบว่าคันเบ็ดมันอยู่ในสภาพบิดงอไม่เข้าทรง
ก็เลยเอาคันเบ็ดมาคาบที่ปาก
แล้วจะจัดทรงไงจะจัดทรงมันให้กลับสู่ภาวะปกติ
แต่ระหว่างที่จับคันเบ็ดพี่ต้น
มันพลิกมันพลิกมันตะวัดฟับ
เข้ามาเกี่ยวตรงที่เหงือกเลย

โอ้โหระหว่างฟันหน้ากับฟันกรามน่ะ

เอาออกไม่ได้เลยให้กู้ภัยพี่เขามาช่วย

อันนี้ก็แหม่คุณหมอช่วยทีเงี่ยงปลาครับ
อันนี้เป็นเงี่ยงปลานะฮะ
เงี่ยงปลามาอยู่บริเวณคอปลา
ปลาอะไรที่มีเงี่ยงแบบนี้บ้าง
มันเป็นตระกูลพวกปลาดุกปลาแขยงอะไรพวกนี้หมด

บอกว่ามีคนไข้รายหนึ่งนั่งรถเข็นมาเชียว
ในสภาพมีเงี่ยงปลาแทงอยู่ที่เท้า
เอาพยาบาลตกใจนานจะเจอกรณีแบบนี้สักทีนึง
จากนั้นหมอก็มาดูแผลแล้วบอกว่าโอ้โหต้องผ่านะ
คนไข้หน้าซีดเลยนั่งทำใจอยู่พักหนึ่ง
จากนั้นก็ถูกเข็นเข้าห้องไปให้หมอผ่าตัด

ส่วนปลาตัวนี้มันเป็นปลาหัวโม่งครับ
หรือว่าปลาหัวอ่อนมันมีเงี่ยงแหลม
เหมือนพวกปลากดปลาแขยงจริงปลาดุกก็มีนะ
ส่วนปลาแบบนี้ปลาหัวโม่งเนี่ย
พบมากในทะเลสาบสงขลาครับ
แล้วมาทีคือต้องมาทั้งตัวของปลาเลยเหรอ?

จะดึงออกเองก็กลัวมันจะยิ่ง จะยิ่งใหญ่อะโอ้ไม่ได้นะ